โดยบุคคลที่ได้รับการจัดอันดับในปีนี้มีทั้งนักร้องเพลงแรปชื่อดังนางแบบนักแสดงนักกีฬา
รวมไปถึงดาราหญิงจากสังกัดบอลลีวูดนะครับ
แล้วก็รวมไปถึงผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากทั้งพรรครีพับลิกันแล้วก็พรรคเดโมแครต
ในส่วนของผู้นำก็มีประธานธิบดีของจีนติดอันดับด้วยครับ
นี่คือภาพบรรยากาศงานเลี้ยงอาหารค่ำหรือกาล่าดินเนอร์
เพื่อให้เกียรติแก่บุคคล หนึ่งร้อย คน ที่ถูกจัดอันดับให้เป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกประจำปีนี้
โดยบุคคลที่เป็นที่จับตามองมากที่สุดในงานนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่น
พร้อมกับคู่แข่งจากพรรครีพับลิกันอย่างนายเท็ดครูซรวมถึงคู่แข่งจากต่างพรรคอย่างนางฮิลลารีคลินตันและนายเบอร์นีแซนเดอร์ส
ภายในงานนี้ก็ยังมีการแสดงโชว์ของนักร้องสาวชื่อดังอย่างนิกกี้มินาจที่ถูกจัดให้เป็นผู้ทรงอิทธิพลด้วย
นอกจากนิกกี้มินาจแล้ว ศิลปินที่ได้รับการจัดอันดับเป็นผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลก ยังได้แก่นักแสดงสาวเมลิซ่าแมคคาที่ นางแบบสาวคาร์ลี่คลอส
และกัวเป่ยดีไซเนอร์ชาวจีนที่โด่งดังจากการออกแบบชุดราตรี
ซึ่งเธอก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า It's been really surreal. I, you know, the kind of acceptance I've got in America, especially because I'm not from here.
การได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในบุคคลผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก
เป็นอะไรที่นอกเหนือจินตนาการของเธอเป็นอย่างมาก
เพราะมันเหมือนกับการที่คนที่ไม่ใช่ชาวอเมริกันอย่างเธอ
ได้รับการยอมรับจากสังคมอเมริกา
ทั้งที่เธอไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ฮอลลีวูดด้วย
ซึ่งทำให้เธอรู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก
นอกจากนี้คนที่ถูกจับตามองที่สุดอีกคนคงหนีไม่พ้นนายยูริมินเนอร์นายทุนชาวรัสเซีย
ที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในหมวดหมู่ไททันหรือผู้มีพลังขับเคลื่อนมหาศาล
หลังจากที่เขาประกาศเดินหน้าค้นหาสิ่งมีชีวิตในกาแล็กซีอื่น ร่วมกับศาสตราจารย์สตีเฟนฮอว์คิงนักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง
และสำหรับผู้นำนานาชาติที่ถูกจัดอันดับเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกประจำปีนี้
ก็ได้แก่นางอังเกลาแมร์เคิล นายกรัฐมนตรีหญิงของเยอรมนี นายเรเจป เทยิป แอร์โด อานประ ธานาธิบดีตุรกี และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแห่งประเทศจีน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน Saldırganlardan biri.